จากเจ๊กุ้งแล้วมีอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่เป็นพยานทางฝั่งครูปรีชา
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับครูปรีชาเป็นการส่วนตัว
ซึ่งข้อมูลก็เปลี่ยนแปลงไป

ในแผนเนี่ยที่ก่อนหน้านี้บอกว่าในแผนเป็นพยานสำคัญเลย
แต่ในแผนก็ออกมาบอกว่าไม่ได้ให้การแบบนั้น
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมสำนวนทางตำรวจภูทรภาคเจ็ดถึงออกมาเป็นแบบนั้น
ว่าลอตเตอรี่ของใครหล่นอยู่ห้าใบ

แล้วก็หันไปเห็นคนคล้ายแค่คล้ายหมวดจ
ผู้ชายคนนึงใครก็ไม่รู้แหละแต่ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นหมวดจรูน

เขาบอกว่าก็ให้ข้อมูลแบบนี้มาตลอดไม่ได้มีการกลับคำให้การอะไรเลย
แต่สำนวนมันไปอยู่ที่ทางตำรวจภูทรภาคเจ็ดอ้างว่าเป็นคนเห็น
เนี่ยค่ะก็เลยสองคนที่เป็นพยานทางฝากฝั่งครูปรีชา
ข้อมูลมันเปลี่ยนอย่างมีนัยยะสำคัญแล้วมันก็น่าสนใจทั้งเจ๊กุ้งทั้งในแผน

แต่ว่าพอสำนวนออกไปจากภูทรภาคเจ็ดมันไม่เหมือนที่เขาบอก
ถูกต้องมันน่าสนใจตรงนี้
ทีนี้นะคะทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะฟังจากปากเจ๊กุ้งอีกทีนึงว่าเจ๊กุ้งตกลงยังไง
ตกลงเจ๊กุ้งเปลี่ยนคำให้การกลับคำให้การหรือเปล่า
หรือยังไงกันแน่หรือมันไปผิดพลาดตรงไหน
ทำไมสำนวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ดถึงออกมาเป็นแบบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านเจ๊กุ้งนะคะ

แต่เรารู้ว่าบ้านเขาอยู่ไหนเราก็ตามไปถึงบ้านนะคะ
ซอยแสงชูโตยี่สิบสองอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปถามคนแถวนั้นนะคะ
ก็รู้ว่าเจ๊กุ้งอยู่ซอยนี้จริงอยู่บ้านหลังหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวก็ลองเดินไปดูลองขับรถไปดู
ตะโกนเรียกหน้าบ้านก็เงียบไม่มีใครตอบ
เนี่ยค่ะบ้านหลังนี้
ในบ้านก็มีรถยนต์มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่นะคะ
มีรองเท้าอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยบอกว่าก็น่าจะมีคนอยู่ในบ้านนะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามเรียกค่ะเจ๊กุ้งเจ๊กุ้งอยู่ไหมอย่างนี้ค่ะแต่ก็ไม่มีใครออกมา
ทีมข่าวก็เลยไม่กวนดีกว่าเกรงใจ

รอสักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงคนนึง

แล้วก็มีเด็กผู้ชายสวมหมวกกันน็อกสีเหลืองซ้อนมาเนี่ย

ทีมข่าวของเราก็ไม่อยากจะไปก้าวไก่อะไร
ก็แค่สังเกตการณ์จริงแล้วอยากจะคุยกับเจ๊กุ้ง

เผื่อเจ๊กุ้งดูเราอยู่ก็เรียนให้เจ๊กุ้งทราบนะฮะ
เราไม่ได้ไปกวนอะไรแต่อยากรู้ข้อมูลนะคะเจ๊คะ
ทีนี้เนี่ยพยานคนสำคัญอีกหนึ่งคนที่ที่ฉันบอกไปนะคะ
ก็คือในแผนที่สำนวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกว่า
ในแผนเนี่ยเห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่
ในแผนเป็นพนักงานขับรถของธนาคารแห่งหนึ่ง
จังหวัดกาญจนบุรีครับทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับในแผน
เมื่อสิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่เราไม่ได้บันทึกภาพอะไรเพราะว่าเขาขอไว้ว่าไม่อยากให้เห็นหน้า
แต่เขาบอกว่าพร้อมให้ข้อมูลแต่ไม่เห็นหน้าได้ไหม
แล้วก็ให้ฟังเสียงเราไม่ได้ไปแอบถ่ายอะไร
เขาก็อนุญาตเราอะนะคะในแผนบอกว่า
เจ้าหน้าที่มารับตัวไปที่สถานีตำรวจทางหลวงหกอำเภอพนมทวน
ก็เริ่มสักถามตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าจนสี่ทุ่มอะค่ะ
ในวันนั้นที่กองปราบลงพื้นที่ไปสอบใหญ่เลยวันนั้น
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มในแผนบอกแบบนี้สิบเอ็ดชั่วโมงนะคะ ครับ
คือสอบถามแบบเครียดมากแยกไปถามเดี่ยวด้วย

ว่าไม่ได้มีการกลับคำให้การอะไรเลย

ว่าเห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่
สิ่งที่ในแผนพูดก็คือได้ยินเสียงคนตะโกน
ว่าลอตเตอรี่ใครหายห้าใบ

ในแผนบอกว่าพอตัวเองหันไป
ก็เห็นคนหน้าคล้ายหมวดจรูนถือลอตเตอรี่อยู่
ในแผนบอกงงเหมือนกันนะ
ทำไมข่าวออกมาว่าทางภาคเจ็ดแถลงว่า
ตัวเขาเองเป็นคนเห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่

ก็เลยเหมือนกับว่ากลับคำให้การหรือเปล่า
ทำไมให้การไม่ตรงกันกับตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ในแผนยืนยันว่าไม่ได้กลับคำให้การอะไรเลย

เพราะผมเคยให้ปากคำไปตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าผมไม่เห็น ท่านหมวดจรูญในตอนก้มเก็บ ลองไปเช็คดูได้แล้วสื่อมวลชนตอนนี้ที่มา
ว่าผมกลับจากตรงนั้นกลายมาเป็นว่าเห็นคนพูดกัน แล้วก็ไปหันไปมอง คือข้อมูลที่จริงมันมีอยู่แค่นี้ คือให้การแบบนี้ตั้งแต่ภาคเจ็ดแล้วว่า ถูกต้องครับ

เจ้าหน้าที่มีการได้เอารูป
หมวดจรูนเนี่ยให้ดูไหมว่าคนเนี้ยกับคนที่เราเห็นวันนั้นเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า ผม
ผมตอบไปในคำให้การแล้วครับว่า คือขับคล้ายขับขาผมไม่ได้ฟันทง
อ๋อ ก็ตอบอย่างนี้มาตลอดว่าคลับคล้ายคลับคลากับหมวดจรูญ

น้ำเสียงที่เราฟังเราเจ้าที่มีการเอาเสียงมามาเปิดให้ฟังไหมว่าเสียงหมวดจรูนเป็นแบบนี้นะ
เสียงที่ได้ยินวันนั้นเนี่ยบอกว่าลอตเตอรี่ใครหล่นเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันไหมครับ

นี้ผมไม่ขอยืนยันดีกว่า นะ
เพราะว่าตัวผมเองผมก็จริงผมไม่ได้อยากออกมายุ่งเกี่ยวกับคดีหรืออะไรเพราะผมทำงานด้วยอะไรด้วย

เนี่ยค่ะนายแผนก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักทั้งสองฝ่ายนะคะ
ไม่ได้รู้จักหมวดจรูนไม่ได้รู้จักครูปรีชาเป็นการส่วนตัว
แล้วการไปให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ยไม่ได้เป็นการเสนอตัวไปให้ข้อมูลในฐานะพยานของครูปรีชา
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นพยานของใครเลยเพียงแต่ว่าตัวเองเนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง
เรื่องมันก็ต่อต่อไปถึงหูตำรวจตำรวจก็เลยเรียกตัวไปให้ข้อมูล

ไม่ได้ไปเป็นพยานให้ฝั่งไหนฝั่งใดฝั่งหนึ่งยืนยันว่าไม่ได้ไปร่วมขบวนการอะไรกับใครเขาเลยนะคะ
เนี่ยค่ะก็เป็นการให้ความร่วมมือกับตำรวจตามปกติในแผนบอกแบบนี้

ทีนี้เจ๊เกียวค่ะนางปนัญชยาสุขภูลเจ๊เกียวแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะ
เป็นยังไงบ้างเมื่อวานไม่มาขายลอตเตอรี่เนี่ยเมื่อวานเนี่ย
เจ๊เกียวเราคิดถึงค่ะเราตามเจ๊เกียวไปทุกวันเลยนะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้ไปตลาดนะคะคุณภาคภูมิ
ก็เนี่ยค่ะตลาดนัดร่มแฝกไปตามปกติอะค่ะก็ไปถามทีมข่าวก็เราของเราก็ไปถามนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าไปกองปราบ
ซึ่งก็ตอบไปเหมือนเดิมทุกอย่างว่าอยู่ในเหตุการณ์เห็น
บ้าบินมาขอซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายเจ็ดสองหกจากเจ๊พัดไป
แต่ส่วนเจ๊บ้าบินจะเอาไปขายต่อให้ใครก็ไม่ขอตอบตรงนี้ก็แล้วกัน
พอพูดถึงเจ๊กุ้ง เจ๊เกียวก็บอกว่าอ๋อเจ๊กุ้งเป็นลูกค้าประจำของเจ๊เกียวเหมือนกัน ครับ
มาเจอกับครูปรีชาแล้วก็ขอแบ่งเลขท้ายสองหกจากครูปรีชาด้วย
แต่รายละเอียดลึกกว่านี้เนี่ยไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องคำให้การของเจ๊กุ้ง
ที่ไปให้ปากคำกับกองปราบ
ล่าสุดที่เห็นว่ามันแตกต่างกันกับที่ทางสำนวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ดแถลง
เรื่องนี้เจ๊เกียวบอกเจ๊ไม่รู้ลองฟังเสียงดูนะคะ
เจ๊เกียวครับเห็นว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางไปที่กองปราบที่กรุงเทพเลยเหรอครับ
ไม่ได้ไปค่ะอยู่ที่กาญจนบุรีเนี่ยค่ะ

ก็ เหมือนเดิมค่ะสอบปากคำเหมือนเดิมเหมือนแต่ละหน่วยนะคะเจ๊เกียวก็ ให้การแบบเดิม
ส่วนครูปรีชาจะมาซื้อชุดไหนนี่เราได้ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ไหมครับ
ยืนยันเท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นยืนยันไปแล้วแล้วก็ให้ปากคำไปหมดแล้วตั้งแต่ก่อนภาคเจ็ดจะสรุป

เรายืนยันกับเจ้าหน้าที่ไปด้วยไหมครับว่า ห้าสามสามเจ็ดสองหก เนี่ยครูปรีชาเอาไป
อันนี้เจ๊ไม่ขอตอบนะเป็นสำนวนของที่เราให้ศาลไปแล้วนะ เจ๊ขออนุญาตไม่ตอบ
ส่วนกรณีของเจ๊กุ้งเนี่ยได้ทราบข่าวล่าสุดหรือยังครับว่า ไปให้ปากคำที่กองปราบเหมือนกัน
เจ๊เกียวไม่ทราบเจ๊เกียวไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่แล้วก็ ไม่ได้ถามใครเรื่องนี้เจ๊เกียวพูดเฉพาะส่วนของเจ๊เกียวนะ
ส่วนเจ๊กุ้งเรารู้จักเจ๊กุ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ เจ๊กุ้งรู้จักเพราะว่าเขาเป็นลูกค้าเจ๊เกียวค่ะ
เจ๊กุ้งอะเขาเข้ามารับที่วันนั้นนะคะเจ๊กุ้งอะมารับหวยจากเจ๊เกียวแล้วก็เจอครูปรีชา แต่ว่า เขาเห็นยังไงต้องต้องถามเจ้าตัวเขานะคะต้องถามเจ้าตัวเขา
แต่เขามาจริงค่ะเขาคือพยานในเหตุการณ์จริงค่ะ
หลังจากที่เจ๊กุ้งเนี่ยไปให้คำกับให้ปากคำกับกองปราบเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าอาจจะมีบางส่วนที่ไม่ตรงกับที่ภาคเจ็ดแถลงนี้เจ๊เกียวว่ายังไงบ้าง
เจ๊เกียวไม่ทราบและขอไม่ออกความคิดเห็นเรื่องนี้นะคะ ใครจะสรุปยังไงก็ช่างคนที่จะตัดสินก็คือศาลเพราะเรื่องนี้มันไปถึงศาลแล้ว
แต่ว่าคุณภาคภูมิค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ๊เกียวบอกว่าพอละให้สัมภาษณ์วันนี้วันสุดท้าย

วันนี้ดูเจ๊เหนื่อยไม่รู้ว่าเจ๊จะมาวันนี้ไม่งั้นจะฝากทีมข่าวซื้อลอตเตอรี่จากเจ๊สักสองใบ
ก็ใช่ไงเจ๊บอกพอก่อนขอเจ๊ขายลอตเตอรี่เถอะหวยจะออกอยู่แล้วใกล้แล้ว

ขอเจ๊ทำงานเถอะเจ๊บอกเดี๋ยวเจ๊รอฟังวันแถลงทีเดียวเลยยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะ
แต่ทีมข่าวของเราก็แอบกระแสถามอีกนิดนึงเจ๊แล้วแบบนี้เจ๊พัดเจ๊บ้าบินเขาเป็นไง

เจ๊เกียวก็บอกว่าเมื่อวานเจ๊บ้าบินยังมาช่วยเจ๊เกียวเรียงลอตเตอรี่ในแผงอยู่เลย
เจ๊เกียวบอกด้วยว่างวดนี้เจ๊บ้าบินอาจจะไม่ได้ขายแล้วก็แต่งวดหน้าเจ๊บ้าบินเตรียม comeback
กลับมาช่วงนี้ขอเก็บตัวก่อนเงียบไปก่อน
ช่วงนี้รอกันหมดแล้วฮะรอวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์กันหมดแล้ว นะคะ
หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์แถลงกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็รู้แล้วฮะว่าใครจะอะไรยังไงต่อนะ
ก็เปิดไทยรัฐทีวีดูไว้ด้วยนะฮะเปิดให้ตลอด

ทีนี้ค่ะที่สำคัญก็ต้องไปตามหาครูปรีชากับหมวดจรูนเราตามไปทุกวัน
อัปเดตกันทุกวันว่าแต่ละวันเป็นยังไงกันบ้าง
วันนี้เนี่ยประเด็นของครูปรีชาไคร่ครวนก็คือครูออกมาให้สัมภาษณ์
กรณีที่ว่ามีคนของทนายฝ่ายตรงกันข้ามโทรศัพท์มาหาครู
คมครูให้ครูรับสารภาพไปเถอะ
ครูบอกว่าเนี่ยกำลังคิดอยู่จะแจ้งความดำเนินคดีดีไหม
เนี่ยค่ะทนายฝั่งตรงกันข้ามก็จะหมายถึงทนายสิทธาหรือเปล่า
ทนายตั้ม แต่ทนายตั้มโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ ไม่รู้ไง
ว่ายังไง ทนายตั้มโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
ครูปรีชาลองคิดดูแล้วกันใครออกมาพูดแบบนี้คือเขาเตือนครูเช่น นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่าให้เวลาสามวันครูปรีชาสารภาพเถอะ ผู้บัญชาการครับ อืม
ให้โอกาสในการกลับคำให้การกลับตัวกลับใจคำพูดในลักษณะแบบนี้มันเป็นการช่วยเหลือนะ
มันเป็นการให้โอกาสนะไม่ได้เป็นการขู่อะไร
แต่นั่นเขาเหมือนกับบอกผ่านตามสื่อต่าง ไม่ได้ยกหูไปอะไร
แต่ที่ครูปีชาบอกคือโทรมาข่มขู่ไม่ใช่เหรอ?
แต่ทนายสิทธาบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการข่มขู่

ลองไปกู้มาเหมือนตอนที่ไปกู้เรื่องหวยเนี่ย
ใช่ไหมแล้วก็ดำเนินคดีเลยมาขู่

บอกว่าขอคิดก่อนว่าจะเอาเรื่องดีไหม

ทีนี้หมวดจรูนค่ะร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านนะคะ

ที่บ้านพักในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
จรูนกับครอบครัวเขาจะไปดูไร่อ้อยค่ะ

วันนี้ไม่ให้สัมภาษณ์นะ เพราะทนายความสั่งเอาไว้เนี่ยครับ
แต่จริงก็อยากจะคุยกับสื่อนะอุตส่าห์มาหาถึงบ้าน
แต่ขอไม่พูดอะไรแล้วกันวันนี้นะคะ